ไปที่สตูนจะพาไปกินขนมลูกเฟือง

มันเป็นขนมพื้นบ้านหาทานได้ยาก
แล้วจะมีเฉพาะช่วงเทศกาลฮารีรยาเท่านั้น

บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าน่ากินจริง
ไปดูคุณมาหนูนโพดก
ชาวบ้านที่เขาสืบทอดการทำขนมขนมลูกเฟืองเนี่ย
เขาบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นหมอโบราณนะคะ
ก็คิดค้นสูตรทำขนมต่างมานะคะ
หลังจากนั้นก็ได้ถ่ายทอดสูตรมาให้ลูก

ก็เลยทำขายกลายเป็นการสร้างรายได้

มันค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันมีขั้นตอนหลายอย่างนะคะ
บางคนทำออกมาแล้วแข็งทานไม่ได้ก็มี
วิธีการก็คือใช้แป้งสาลีผสมไข่ไก่

แล้วก็นำอาหารเป็นสี่เหลี่ยมจับมุม

โอ้โหตอนทอดนึกว่าลูกชิ้นทอดเหมือนกันนะ

นี่แหละค่ะทุกอย่างมันมีเทคนิคหมดเลย

ก็เอาออกมาพักให้เย็นแล้วก็คลุกกับน้ำตาลไอซิ่งนะ
มันก็จะกรุบกรอบทานได้อร่อยมากจริง
ราคาขายยังไงสามถุงร้อย
เออเขามีรายได้เป็นปีหนึ่งหลายหมื่นเลยนะ
ถ้าสนใจโทรติดต่อได้ตามหมายเลขที่ขึ้นนี้ค่ะ
นั่นแหละติดต่อไปเผื่อได้อร่อยกันนะ
ขนมลูกเฟืองเหมือนมะเฟืองใช่เรียกแบบนั้นไงค่ะ